ตอบในใจก็ได้ครับว่ามันขัดกับความรู้สึกหรือไม่
ประเทศ คอมมิวนิสต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ออกมาทีก็บอกว่าโอ้โหนี่ได้มาเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตนี่ต้องยอมรับความจริงว่าทำได้มากพอสมควร
การแถลงผลงานมันไม่น่าจะเรียกว่าแค่แถลงผลงาน เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็อธิบายวาระแห่งชาติ
ด้วยปัจจัยและเงื่อนไข ของรัฐบาลเองและคอสอชเนี่ย มันก็ทำให้ เหมือนไม่ได้อย่างใจชาวบ้าน